ส่วนบ้านหลังนี้ที่ลบบุรีครับคือคนที่บ้านเนี่ย
เขาต้องมาหาหมอในกรุงเทพ พอกลับบ้านไปเฮ้ยของหายไปเยอะเลยอะ ค่ะ
พวกพระเครื่องเหรียญราชการต่างเนี่ยหายไป
ไปเปิดดูกล้องวงจรปิดเต็มๆฮะเจอเลย
นี่ปีนเข้ามาแล้วฮะผู้ชายคนนี้ครับใส่กางเกงขาสั้นสีขาวแดงนะ
เข้ามาแล้วลักษณะท่าทางไม่ใช่เจ้าของบ้านแน่ถ้าเข้ามาแบบนี้
ตอนแรกเขาปั่นจักรยานมาก่อนอยู่บนถนนเขตเทศบาลตะบนบ้านหมี่

เหมือนดูลาดลาวตอนกี่โมงนั่นน่ะสี่ทุ่มกว่าไหม เออสี่ทุ่มสี่ สี่ทุ่มสี่สิบ

ไม่มีคนอยู่ก็เลยปีนเข้าไปครับเป็นบ้านเลขที่

ยายกับครอบครัวเนี่ยนะก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ไม่ปักใจเชื่อครับเพราะว่ามีพยานหลักฐานแล้วก็คำสารภาพของนายเอเนี่ยตั้งแต่ต้น
ก็เลยนำเอไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพัก
สุดท้ายยอมสารภาพว่าผมติดยาครับแล้วก็เสพยาบ้ามาทุกวันเลยฮะ
ส่วนน้องชายเจ้าของบ้านอย่างคุณวัญชัยอายุเจ็ดสิบเก้าปีก็บอกว่า
ผมมารู้อยู่แล้วว่าแถวนี้โจรชุมก็เลยติดกล้องวงจรปิดทั่วบ้านเลยนะ
ติดเหล็กดัดประตูหน้าต่างแม่แต่มันยังงัดเข้ามาอีกนี่ฮะนี่คุณวันชัยใช่
ผมคาดว่าคนร้ายน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของคนในบ้านแหละ
ก็เลยเข้ามาขโมยของแบบใจเย็นเลยไอ้ที่หายไปก็มีทั้งพระพุทธรูป
มีพระเครื่องสร้อยคอเหรียญที่ระลึกหลายรัชกาลเลย
มีแหวนมีอัญมณีเงินสดด้วยเป็นแสนครับที่หายไปเนี่ย